นัดกลางสัปดาห์จะลงสนามครบทั้ง เก้า คู่นะครับ

เมืองทองยูเนเต็ดจะบุกไปเยือนพัฒนายูเนเต็ด
ซึ่งเมืองทองหวังจะเก็บชนะ ห้า นัดรวดครับ
เมืองทองทีมจ่าฝูงที่ชนะมาสี่เกมติดนะครับ
จะบุกไปเยือนพัทยายูเนเต็ดทีมอันดับ สิบ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โดยความพร้อมของเจ้าบ้านพัทยานะครับ
เพิ่งจะเสมอนครราชสีมามา สอง ประตูต่อ สอง ในเกมล่าสุด
เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานลีวอนยังที่ติดทดแบนเพียงรายเดียว
ส่วนแกนหลักอย่างพิรดลฉ่ำรัศมีและชัยวัฒน์บุราณไม่ติดสัญญายืมตัวจากเมืองทอง
รวมไปถึงเวลิงตันนะครับที่พร้อมลงสนาม
ด้านเมืองทองยูเนเต็ดที่ลุ้นชนะต่อเนื่องในลีก สิบสี่ นัด

เกมที่ผ่านมาทศตวรรณศรีปานพาทีมชนะรวดและยังไม่เสียประตูให้คู่แข่ง
อีกทั้งนัดนี้ไร้ปัญหาในการจัดทัพและพร้อมส่งแกนหลักลงทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกระสินรวมทั้งธีราทรบุญมาทันครับ
เจ้าถิ่นอยู่อันดับสามจากผลงานชนะสามจากสี่นัด
ส่วนนครราชศรีมาอันดับ เก้า มีเพียง หก คะแนนจาก สี่ นัด